ต่ออีกหนึ่งหนุ่มคนนึงดีกว่าคนนี้ก็ฮอตไม่เบานะคะ
คุณผู้ชมผุดคอนเทนต์ขึ้นมารับรองว่าแฟนกรี๊ดแน่นอน
เป็นยูทูบเบอร์ใช่ค่ะก็คือแบบว่ามีมุมแบบว่าที่ไม่คาดถึงของหนุ่มโอ้
ให้แฟนได้ดูด้วยนะคะและที่สำคัญสาวจ๋าต้องจ้องมองให้ดีคือ
เราจะได้เห็นซิกแพคของโอ้ใช่ไหม ใช่คุณผู้ชม ซึ่งล่อใจสาวในจอไม่พอนะคะ
นอกจอชีวิตจริงมาริโอยังเป็นคนตลกด้วยนะคะแอบเมาส์นางเอกคิมเบอร์รี่ค่ะ
ที่เล่นละครด้วยกันว่าเป็นเจ้าแม่หมอนทองเลยนะคะเอ๊ะมันเป็นที่มายังไง

คือจริงผมอยู่ในกองถ่ายกับน้องคิมเนี่ยก็คือสองคนเนี่ยเป็นแฟนคลับของทุเรียน
ก็คือกินทุเรียนกันหนักหน่วงครับแต่น้ำหนักไม่ได้ขึ้นอะไรไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นก็มีบ้างครับก็แต่ว่าก็จะมีลิมิตไม่ใช่กินทุกวันอะไรอย่างนี้
กินเฉพาะวันที่เรารู้สึกว่าเราอยากกิน
โปรเจกต์เร็วนี้ตอนนี้นะครับก็อยากจะฝากคลิปวิดีโอครับ
โอ้ลันลาทาง ยูทูป ครับก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายที่โอ้จะพยายามสัญหาเข้ามา
มาใส่ไว้ในคลิปของเราก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
เองก็ตั้งใจทำคลิปนี้มาก

เฮ้ยเขาบอกว่าซิกแพคมีแน่นะ

โอ้จะมีมุมที่แบบน่ารักคุณผู้ชม
ดูจากชื่อรายการก็คงจะเดาออกแล้วนะ
โอ้ล้านลาป๊าดนะคะจะล้านลาขนาดไหนซิกแพคแน่นขนาดไหน
ไปชมกันได้นะคะ กดตามแบบรัวๆเลยแล้วกันนะ

สำหรับใครที่ชื่นชอบแล้วก็รักในดาราของตัวเอง
เป็นช่องทางในการสื่อสารของตัวเองไปแล้ว